อ้าวมีการแชร์เรื่องราว

มีการแชร์เรื่องราวความประทับใจ

มีคลิปคลิปหนึ่งนะคะเขาเผยแพร่เป็นคลิปการสัมภาษณ์
คุณแตงโมในรายการที่นี่หมอชิด

ที่แบบโอ้โหหน้าเนอร์ก็คือแบบพังไปหมดเลยอะนะคะ
แล้วมีพลเมืองดีมาช่วยไว้ทัน

พี่ดูสัญญาคุณากรเป็นพิธีกร

เพราะภาพนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ค่ะ
ที่เธอรถคว่ำแล้วก็หน้าเนอร์อะไรคือ

ซึ่งคุณแตงโมร้องไห้ตลอดการสัมภาษณ์

ว่า นอกจากพ่อที่เป็นคนให้ชีวิต ก็มีคุณพี่ยุทธนานี่แหละที่เป็นคนให้ชีวิตโม ถ้ามีคำไหนที่ยิ่งใหญ่กว่าคำว่าขอบคุณก็อยากจะมอบให้ แต่มันออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ เพราะว่านอกจากจะเป็นชีวิตหนู คุณพี่ก็เท่ากับให้ชีวิต

เพราะเรามีกันอยู่แค่สองคน

ก็ขับโฟกสวาแกนเปิดประทุน

ไม่ได้คาดเข็มขัดด้วยแล้วหลับในค่ะ
หลบรถคันข้างหน้าจนเสียหลักพลิกคว่ำ
แล้วคุณแตงโมกระเด็นออกมานอกรถ

คุณยุทธนาทองบันดาลใจอายุห้าสิบสี่ปี

นุสวรีชัยสมรภูมิกลับบ้านที่อำเภอปากเกร็ด

แต่ยังไม่มีเจ้าหน้าที่นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ก็เลยให้พี่แท็กซี่บอกพี่จอดก่อน

อุ้มเลยอุ้มคุณตังโมขึ้นแท็กซี่
แล้วพาส่งโรงพยาบาลเกษมราชประชาชื่น
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดทันที
หลังจากที่เกิดเรื่องราวนี้ไปเนี่ย
ได้เจอคุณตังโมอีกสองครั้ง
ก็คือที่ไปออกรายการที่นี่หมอชิด
ซึ่งคุณแตงโมก็ได้พูดคุยกันในรายการ
อีกครั้งหนึ่งก็คือคุณตังโมมารับไปทานข้าว
เพื่อขอบคุณพร้อมกับคุณพ่อโสพล
คุณยุทธนาบอกว่าคุณตังโมเป็นคนน่ารักมาก
เป็นกันเองแล้วก็นิสัยดี
เหตุการณ์ในวันนั้นเมื่อสิบห้าปีก่อน

แล้วพอรู้ข่าวเรื่องคุณตังโมตกจากเรือเนี่ย

เป็นบุญบุญที่สูงอะฮะ

พ่อ ครับ